ข่าวต่อไปนี้บ้านหลังนี้
แต่โชคดีที่คนร้ายไปเผาแค่ห้องนอนและเตียงนอน
แต่ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากเรื่องของรักสามเศร้าหรือเปล่ามันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เป็นแฟนเก่าของแฟนปัจจุบันของเจ้าของ
มุมนู้นใช่มั้ยคะมุมนู้น
ด้านบนขวาน่ะด้านบนซ้ายของจอตอนนี้นะครับนะฮะ
ก็เห็นแสงเพลิงสว่างวาบจากการที่ไฟมันไหม้อยู่ภายในบ้าน
นะครับแล้วก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาสองครั้ง

คุณผู้ชมสังเกตตามภาพให้ดีนะฮะเดี๋ยวจะเห็นมีผู้หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมหน่อย
นี่ครับ นี่ฮะ สวม เสื้อน่าจะเป็นเสื้อสีขาวแล้วเดินออก มาเดินออกมาจากประตูนี่ครับ อุ้ย โอ้ โห ค่ะ
แล้วพอไล่ดูกล้องในจุดใกล้เคียงก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันก็พบผู้หญิงคนนี้แหละลักษณะเดียวกัน
ซึ่งอันนี้เจ้าของบ้านคิดว่าคนนี้น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุที่ไปเผาห้องนอนของเธอนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่บ้านนะฮะคือบ้านพักเนี้ยเขาทำแบบเหมือนเป็นรีสอร์ทด้วยส่วนหนึ่ง
ลักษณะคือเป็นบ้านทรงโมเดิร์นชั้นเดียวนะฮะอยู่ในพื้นที่หมู่สองตะมนตะกรบอำเภอชายาที่สุราช
ก็ไปเจอคุณพัชระจิดาพามหรือว่าคุณออยอายุสามสิบเก้าปีนะเจ้าของบ้าน
นี่ฮะเขาบอกว่าเนี่ยดูสิแล้วเขาเผาแต่ห้องนอนนะ
เขาเลือกแต่ห้องนอนนะเตียงนอนตู้เสื้อผ้าพัดลมแอร์โต๊ะเครื่องแป้ง
ของใช้ส่วนตัวโดนเผาทำลายหมดเลยครับ นะฮะ อุ้ย
มันไม่ได้มีร่องรอยที่อื่นเขาเลือกเผาแต่ห้องนี้อย่างเดียว
ไม่ได้รู้หรือคนเข้าของอื่นห้องอื่นภายในบ้าน
เหมือนคนร้ายจงใจจะทำแค่จุดนี้จุดเดียวถามว่าทำไม
วันนั้นออยบอกว่าไม่อยู่บ้านจนกระทั่งสิบโมงเช้าของวันที่เก้า
เพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าเฮ้ยทำไมในบ้านมันมีแบบ
เขม่าอะไรเต็มไปหมดมีกลิ่นเหม็นด้วยประตูบ้านไม่ได้ล็อกเหรอ
แล้วพอเธอกลับไปดูก็เห็นสภาพแบบนี้คุณผู้ชมนะมีเขม่าวควันติดเต็มไปหมด
พอไปสำรวจดูอ้าวในห้องนอนไฟไหม้ครับ แล้วที่สำคัญไปเจอไม้คบเพลิง ค่ะ
ทิ้งเอาไว้บนที่นอนลักษณะคือเหมือนถือคบเพลิงไปจุด
อุปกรณ์ในการก่อเหตุ ด้วย ถูกต้อง ฟังเสียงคุณออยครับ
เปิดเข้าไปดูก็จะเห็นว่าในห้องอะค่ะโดนเผา
หมดเลยทั้งห้องฝ้าเพดาน

ไม่เหลืออะไรเลยค่ะในห้องนี้
ก็จะเป็นห้องสองนะคะที่โดนเผา
ตอนที่เข้ามาครั้งแรกอะค่ะมันจะมีครบเพลิงอะค่ะ
เป็นไม้อยู่ตรงนี้ เป็นเชื้อเพลิงที่เอามาไว้เผาอะค่ะ
มันจะมีวงจรปิดบางส่วนนะคะที่โดนกดลงค่ะ
แต่ก็จะมีบางส่วนที่เราสามารถเห็นผู้ต้องสงสัยได้
เพราะว่าเขาจะเดินออกมาทางประตูอะค่ะ
ผู้หญิงค่ะลักษณะท้วม
ยังไงก็ รบกวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ

หากวันนั้นไหม้เยอะกว่านี้มันจะลามไปที่บ้านหลังอื่น
ความเสียหายจะเยอะกว่านี้มากค่ะ
ทีนี้คงต้องถามคุณออยว่าคุณออยสงสัยใครไหม
มีปัญหากับใครไหมใครถึงมาทำแบบนี้
คุณออยเขาตั้งข้อสังเกตไว้หนึ่งอย่าง
คือเธอเนี่ยมีแฟนใช่ไหมแฟนคือผู้ชายคนหนึ่ง
แต่ผู้ชายเนี่ยเพิ่งไปหย่ามร้างกันมากับแฟนเก่าของเขา
แล้วทีเนี้ยตัวคุณออยเองอะเขาก็คบอ่า
คือเปิดตัวว่ามีการคบหากับผู้ชายคนนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องไหมที่แฟนเก่าของแฟนเธอเนี่ย

ตำรวจก็ต้องสอบปมนี้ด้วย เออที่

หรือมาทำอะไรอย่างนี้เป็นการแก้แค้นหรือเปล่า